แต่ที่ฟังก่อนอื่นเลยผ่านฟาบมาแต้ว
เจ้าแม่นาคีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่ามันมีข่าวลือหนาหูนะคะ
จากเพจหนึ่งบอกว่าดารางู

ไม่ใช่เลยเนี่ยเดี๋ยวปีใหม่หนูจะไปเที่ยวญี่ปุ่น
ใช่เขาเตรียมแพลนกันอยู่จะไปเที่ยวกับพี่ต้นอาจ
ดิฉันก็งงไปด้วยนะคะ ปล่อยโป๊ก็ต้องแป๊บหนึ่งนะคะไปฟังดีกว่านะคะ
ว่าตกลงเนี่ยสาเหตุเป็นข่าวลือมาจากไหนแล้วไม่ใช่แต้วจริงหรือเปล่านะคะ
งูตัวไหนแน่ที่มันเลิกเนี่ยเอาไปฟังเลยค่ะ
ไม่ไม่น่าใช่แต้วค่ะอาจจะเป็นงูตัวอื่นนะคะ
เป็นงูตัวอื่นนะคะ ยืนยันว่ายังรักกันดีสำหรับก็ยังป

จริงช่วงนี้เหมือนไม่ค่อยได้เจอกันด้วยค่ะแบบ
เราเองก็มีทำงานอะไรอย่างนี้พี่ต้นเขาก็ทำงานอะไรอย่างนี้
ก็เลยไม่ค่อยได้เจอแต่ว่าเมื่อวานก็ยังเพิ่งไปทานข้าวด้วยกันมาอยู่เลย
ไม่ค่อยได้ลงรูปกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเหตุเป็นผล
เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอกันด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่เคยมีทริปกระชับรักมาตั้ง สิบกว่าปีไม่เคยมีอะ
ส่วนไหนจะเป็นเหมือนเป็นทริปไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนหลายคนอะไรอย่างนี้มากกว่า
ที่นิเซโกะปีนี้ ใช่ใช่